ที่คว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่๑๕

ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องโดนกระแสวิภาพวิจารณ์แน่
แต่คุณอริสักเป็นจาศิวัลคงมีแผนไปแล้วครับ
ครับก็ได้มีการเตรียมแผนไว้แล้วล่ะครับ
สำหรับการที่จะไปฟุตซอลโลกในปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ที่เราคว้าแชมป์มาครองเป็นสมัยที่สิบห้า

หลังจากจบในการแข่งขันฟุตบอลในประเทศ

ซึ่งก็จะมีโปรแกรมการแข่งขัน
ก็จะให้นักเตะมาประลองความสามารถกันด้วยนะครับ
จะมีการเชิญเวียดนามโกเตมาลาแล้วก็โมโลโก
เข้าร่วมการแข่งขันที่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็หวังว่าจะสามารถนำข้อผิดพลาด
จากรายการนี้มาปรับแก้ไขก่อนไปชิงแชมป์เอเชีย

ไปฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบ ที่ลิทูเนียนะครับ
ก็ต้องบอกว่าก่อนอันนี้ห้าสมัยเราไปมาทุกครั้ง
ครั้งนี้ถ้าทำได้จะเป็นครั้งที่หกติดต่อกันนะครับ
ไปฟังเสียงของคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัฒน์กันหน่อยครับ ถ้าเราดูเกือบทุกเกมเนี่ยเราเสียประตูเกมเดียว นะฮะแล้วก็เรา ชีตได้ถึงสี่เกมนะครับซึ่งตรงนี้ก็หมายถึงว่าเราค่อนข้างเล่นเป็นระบบแล้วก็มีความแข็งแกร่งในเกมรับค่อนข้างมากในขณะเดียวกันเกมรุกเราก็มีมิติ นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเราพูดถึงภาพรวมเนี่ยมันยังต้อง
เราจะต้องไปพัฒนาขึ้นอีกหลาย อีกอีกหลายอย่างนะฮะ
ส่วนเรื่องของคุณอริสักเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
ก็คือแนวคิดที่จะเชิญทีมในเอเชีย ห้าถึงหก ทีม
เช่นอีรักษ์นะครับแล้วก็มีอินโดนีเซียและเวียดนาม
แข่งฟุตซอลรายการพิเศษที่ปัตตานี

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการทาบทามนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดมีความชัดเจนเนี่ยก็คาดว่า

ก่อนไปแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียด้วยครับ
ก็คือการเตรียมทีมไปในตัวด้วยนะครับ

หลังจากที่เราได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์เอเชีย

ซึ่งก่อนการจับสลาก
ที่คาดว่าจะมีขึ้นในเดือนช่วงปลายเดือนนี้นะครับ
ปรากฏว่าทีมทีมชาติไทยนะครับ

จากผลงานในครั้งที่แล้วที่เราได้อันดับแปดนะครับ
ไทยถือว่าเป็นโคต้าสุดท้ายของโถนี้และ
นับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีที่ทีมชาติอีลักษ
เจ้าของอันดับสี่ครั้งที่แล้วไม่ผ่านรอบคัดเลือก
จึงเป็นผลให้ไทยได้ขยับจากเดิม

มาอยู่ในโถที่สองแทนนะครับ
เดี๋ยวเราดูการจัดอันดับในโถกันหน่อยดีกว่านะครับ
ว่าเรามีโอกาสที่จะเจอใครกันบ้างนะครับ
ในโถแรกเนี่ยมีเติร์กมินิสถานเจ้าภาพนะครับ
อิหร่านญี่ปุ่นแล้วก็อุสเบกิฐานครับ
โถที่สองเนี่ยมีเลบานอนเวียดนามบาเลนแล้วก็ไทย
เท่ากับว่าในโถแรกเรามีโอกาสเจอ
ก็คือเติร์กมินิสถานอิราณญี่ปุ่นแล้วก็อุสเบกิสถาน
ถือว่าก็เป็นงานหนักทุกทีมเหมือนกันนะครับในโถแรกนะครับ
ส่วนโถที่สามนะครับมีคีกิสถานทาจิกิสถานจีนแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ
ส่วนโถที่สี่มีซาอุดีอาราเบียอินโดนีเซีย

รายการนี้คัดเอาห้าทีม
จากทวีปเอเชียเข้าแข่งขันในฟุตซอลชิงแชมป์โลก
ปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศลิทัวเนียนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าเราเข้าร่วมการแข่งขันในฟุตซอลชิงแชมป์โลกมาแล้ว
ก่อนอันนี้ ห้า สมัยแล้วครั้งนี้ถือว่า
สร้างประวัติศาสตร์ให้ใหม่เพื่อที่จะเข้ารอบเป็นครั้งที่หกติดต่อกันให้ได้
แต่ดูแล้วก็เห็นโถเมื่อสักครู่ค่อนข้างหนักใจเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าทีมจากพวกตอนออกกลางหรือว่าเอเชียกลางเองเนี่ย

เตรียมทีมที่เข้มข้นก็ลุ้นเชียร์กันได้นะครับ
น่าจะได้ประโยชน์ในการทดลองทีมเลยครับ